คุณผู้ชมคนจะซิ่งอยู่ไหนเขาก็ซิ่ง
คราวนี้ไปซิ่งบนทางด่วนแถวหน้าเซ็นทรัลพระรามสาม
คุณผู้ชมเป็นกลุ่มรถซิ่งรถแต่งไปดูชาวบ้านเขาถ่าย
เขาบอกว่าเขานอนไม่หลับเลยครับ
โอ้โหยอมเสียเงินขึ้นทางด่วนไปแข่งกันนะคุณ
คุณแล้วทางมันโล่งโปร่งสบายมากยามวิการยามค่ำคืน
ตีหนึ่งไงทางด่วนมันก็โล่ง
แต่ชาวบ้านเนี่ยบนคอนโดเขานอนไม่ได้
เสียงมันสะท้อนขึ้น ไป นี่ขนาด สูงขนาดนี้ยังได้ยินชัดเลยเนาะ
ใช่ใช่มันสะท้อนขึ้นไปบนคอนโดนะฮะดังสนั่นวันไหวแล้ว
ใครจะไปหลับลงเขาก็ตื่นขึ้นมา ที่เราเห็นนะส่วนหนึ่งนะ
เขาบอกว่าจริงแล้วมันคือร้อยกว่าคันนะ โอ้โหเป็นแมงเม่าเลย
เสียเงินค่าทางด่วนไปแข่งกันบนทางด่วนร้อยกว่าคันนะคุณผู้ชม
ค่ะนะฮะอันนี้เขาถ่ายจากคอนโดแถวเซ็นทรัลพระรามสาม
่งหน้าดาวคนนองช่วงตีหนึ่งของวันเสาร์ที่ผ่านมา
ชาวบ้านเขาบอกว่าเขาเดือดร้อนเขานอนไม่ได้เสียงมันน่ารำคาญมาก
นะปิดหน้าต่างก็แล้วนะเสียงมันยังเล็ดลอดเข้าไป
ก็เลยเอามือถือมาถ่ายแล้วก็ลงไว้ในทวิตเตอร์ครับนะฮะ
หลังจากลงไปคนก็ทวิตออกไปเยอะชาวบ้านเขาบอกว่าโอ๊ย
อันนี้ทางด่วนที่มันต่อเนื่องมาจากอนุสาวรีย์นะ ใช่
เขาก็บอกว่าแก๊งนี้นะจะแข่งกันบนทางด่วนเป็นชั่วโมงครับ
นะฮะเริ่มจากได้ยินเสียงดังก่อนสักประมาณตีหนึ่งเรื่อย
ไปถึงตีสองนะครับซิ่งกันไปซิ่งกันมาบนทางด่วนหลายรอบ
นะฮะทีมข่าวถามไปยังทางด้านของท่านผู้ว่าการทางพิเศษแห่งประเทศไทย
คุณสุรเชษเหล่าภูลศุกร์ท่านก็บอกว่า
ได้รับรายงานแล้วนะตอนนี้สั่งการให้ฝ่ายกฎหมายดำเนินการประสานงานกับตำรวจ
หากพบแก๊งนี้ข้อมูลนี้ทะเบียนอะไรเดี๋ยวจะให้จับกลุ่มดำเนินคดีตามกฎหมาย
แบบสูงสุดเลยเพราะว่าการทางเป็นเจ้าของพื้นที่
คุณถือว่ามาทำแบบนี้มันก็ผิดกฎหมายสามารถเอาผิดได้
ชาวบ้านเขาเดือดร้อนนะครับจะไปซิ่งไปแข่งกันก็ไปสนามแข่งรถ
ให้มันถูกต้องแล้วกัน ให้มันเป็นกิจจาลักษณะไปนะครับ ค่ะ